วิทย์ตีแสกหน้า สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้า ต้องบอกว่าพูดไม่ทันขาดคำ ครับ เพราะว่าเมื่อวานพูดไปคุณมิ้นจำได้นะ
ผมบอกว่าเอ๊ะการสอบพยานแล้วก็ไปกันตัวเป็นพยานเนี่ย

เพราะว่าไอ้เก่งเนี่ยมันจัดการฆ่าน้องปอครอบครัว
น้องปอเขาบอกว่าไม่ยอมไม่ยอมเผาศพ
จนกว่าจะให้แจ้งข้อหากิ๊ก
คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับการ การแจ้งข้อหาเมื่อวานนี้ผมบอกแล้วว่า
กรณีของกิ๊กสาวของไอ้เก่งเนี่ย
จะต้องโดนข้อหาร่วมกัน ร่วมกัน ฆ่าผู้อื่น ฆ่าผู้อื่น
ทีนี้ร่วมกันฆ่าผู้อื่นมันก็เข้ากรณีเป็นตัวการร่วม
อย่างที่ผมบอกตัวการร่วมคือร่วมกัน
เพราะเห็นว่ามีพฤติกรรมในการกระทำความผิด
วันนี้เราต้องมาคุยเรื่องประเด็นการเป็นพยาน

คือวันนี้เจอตัวแล้วเจอปืนแล้ว
ปืนใช่ไหมเมื่อวานนี้ไม่เจอวันนี้เจอแล้วห่างไปสิบห้ากิโลเป็นปืนลูกซอง

แล้วก็เจอหมวกไอ้โม่งไอ้โม่งไหมคลุมด้วย
กว่าจะเจอคือหลักฐานตัวนี้ก็คือหลักฐานสำคัญอีกส่วนหนึ่ง
แม้ว่าทางตำรวจเขาบอกไม่มี

มันเหมือนกับตะปูล่ะครับที่ตอกไปแล้วมันแน่น
กรณีของการการคนร้ายเกี่ยวกับเรื่องฆ่าคนโทษประหารเนี่ยโทษมันหนัก

ดังนั้นพยานหลักฐานเนี่ยต้องแน่นหนา
ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย เวลาไปสู่กระบวนการของศาลท่านผู้ชมครับ
ไปเจอทนายก็ต้องบอกว่าเอ๊ะไปรับได้ยังไงต้องปฏิเสธไว้ก่อนนะ
ต้องไปต่อสู้เดี๋ยวต้องไปกลับคำ
ตำรวจจึงหาพยานหลักฐานทั้งประจักษ์พยานทั้งพยานแวดล้อม
แต่กรณีนี้เนี่ยหาได้ไหมหาไม่ได้เพราะอะไรฮะ
เพราะคนที่คนที่ก่อเหตุเนี่ยก็คือไอ้เก่ง

กิ๊ก นะนางสาวนรมน อ่านะ
ก็ปรากฏว่ามีไอ้เก่งกับกิ๊กอะสองคนน่ะ
เออในกรณีที่เกี่ยวกับการฆ่าคนเนี่ยเขาก็ต้องหาพยานหลักฐาน
ดังนั้นวิธีทำงานของตำรวจเนี่ยผมก็ต้องบอกไว้ก่อน
แรกแรกเขาบอกว่าสอบกิ๊กนะฮะ
แล้วก็บอกว่าอะไร ถ้าท่านผู้ชมจำได้นะ กัน ไว้เป็น

กันไว้เป็นพยานนะฮะพยาน
การกันไว้เป็นพยานทำได้ไหมทำได้นะฮะ
ซึ่งถามว่าอย่างนี้เป็นยุทธวิธีของกลยุทธ์ของตำรวจไหม

กันไว้เป็นพยานก่อนนะไม่ผิดหรอกไม่มีอะไรนะ
เพราะว่าสอบเนี่ยก็สอบในฐานะพยาน

ถูกต้องไหมอ้าวไม่งั้นคุณจะบอกเหรอ

ทำไมล่ะ อ่า จับตำรวจ ใช้วิธีนี้ นะ
ซึ่งถามว่ากันเป็นพยานกับสอบสอบเป็นพยาน
ไม่เหมือนกันนะฮะตำรวจเขาเป็นคนอธิบายเองนะ อ่า

การกันเป็นพยานเนี่ยก็หมายความว่า
เมื่อมีเหตุเกิดขึ้นเนี่ยคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยมันมีน้อย

คนนี้ก็อาจจะอยู่ร่วมในเหตุการณ์ด้วย
แต่ไม่ได้เป็นผู้ลงมือไม่ได้เป็นผู้กระทำนะฮะ
เขาเลยกันคนนี้ไว้เป็นพยาน

ถูกต้องครับใช้ในการปรักปรำ
เพราะเป็นพยานที่เห็นเหตุการณ์โดยตลอด
เพราะฉะนั้นพยานเนี่ยก็สามารถที่จะ
ตำรวจเขากันไว้และให้มาปรักปรำ
ถามว่าเวลาไปต่อสู้เนี่ยเราก็ต้องข้ามขั้นไปนะฮะ

ต่อสู้มันมีใครกับใครนะ

มีโจทย์มีจำเลย
เขาบอกว่าในกระบวนการเขาบอกว่าไม่ให้จำเลย

เป็นพยานไปปรักปรำโจทย์

จะเอาตัวเองเป็นพยานเนี่ยมันไม่ได้

เพราะฉะนั้นตำรวจเขาก็ใช้วิธีว่า

ไม่ผิดหรอกไม่มีปัญหาหรอกก็บอกมาเถอะ
ข้อเท็จจริง เล่ามาว่าเกิดอะไรขึ้น
ทางนี้ก็พูดเป็นชุดเลย

ก็ต้องพูดเป็นชุดพูดว่าไปด้วยกันนะ

หาปืนให้อะไรอย่างนี้ให้นะ

เพราะอะไรเพราะตำรวจเขาบอกเฮ้ยไม่ได้พูด
ตำรวจไม่ได้พูดเลยว่าจะกันเป็นพยาน

การสอบเป็นพยานเนี่ยแล้วต่อมาเนี่ย
ต่อมาเนี่ยเปลี่ยนสถานะเป็นจำเลยได้ไหม

พอสอบไปสอบมาแล้วเห็นว่ามีส่วนร่วมในการกระทำความผิด

ก็ต้องเปลี่ยนสถานะจากพยานเป็นจำเลย
คือเหมือนกับว่าสอบว่าเป็นพยานหรือเปล่าอย่างนี้ป่ะคะ?
สอบดูว่าเอ๊ะตกลงคนนี้เป็นพยานจริงหรือเปล่าหรือเป็นจำเลย
ไม่ใช่ครับโดยปกติตำรวจเขาไม่รู้อยู่แล้วเนี่ย
แล้วก็ต้องสอบฮะก็ต้องสอบไว้ก่อนว่าเอ๊ะพฤติการเป็นยังไง

เมื่อสอบมาเพราะว่ายังไม่พบการกระทำความผิดถูกไหม

แต่ครั้งแรกตำรวจก็สอบกิ๊กไปแล้วนะคะแล้วก็ปล่อยไป

ผมรู้วิธีการทำงานของตำรวจไง
ผมก็ต้องบอกว่าตำรวจเขาก็ต้องบอกให้เดี๋ยวกันเป็นพยานนะ

อ่ามันคือการหลอกกันใช่ไหม

ก็ต้องบอกเฮ้ยไม่มีอะไรนะ

ทีนี้การกันไว้เป็นพยานเนี่ยทำได้

เพราะว่าเมื่อมันมีคนอยู่แค่สองคนเองที่ไปก่อเหตุ

ซึ่งเรื่องนี้ทีนี้ผมอยากจะอธิบายต่อไปว่า
คำว่าพยานเมื่อเป็นพยานแล้วสถานะพยานเนี่ย

และต่อมาเนี่ย เปลี่ยนสถานะเขาแจ้งข้อหาเขาเป็นจำเลยเนี่ย

เพราะการเป็นจำเลยนั้นจะต้องได้รับการแจ้งว่า

คุณมีทนายหรือเปล่า
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณพูดมาก่อนสิคุณว่า

พอให้ ข้อมูลเยอะกลับมาเป็นจำเลยตลบหลัง

ในกรณีอย่างนี้ผมไม่ต้องยกตัวอย่างในกรณีนี้นะผม
ยกตัวอย่างในคดีหลายคดีว่า
จำเลยคนนี้เวลากระบวนการไปอยู่ศาลแล้วเนี่ย
ก็อาจจะร้องได้ว่าตอนสอบนั้นสอบโดยไม่ชอบ
สอบโดยไม่ชอบอะไรเพราะว่าสอบเป็นพยานเนี่ย

ไม่ได้สอบเป็นจำเลยเพราะสถานะการแจ้งข้อหาเป็นจำเลยเนี่ย
ก็จะต้องแจ้งสถานะว่าเป็นจำเลยต้องมีทนาย
จัดหาทนายมาร่วมฟังด้วยนะฮะ
อันนี้เป็นกฎทางที่มีอยู่ในรัฐมนูล
ถามว่าตำรวจนี่เขาก็ลำบากใจนะ
เพราะว่าข้อมูลมันมีแค่สองคน
คดีก็ต้องทำให้ได้ด้วย ถูกไหมครับ
นี่คือวิธีที่คุณมิ้นบอกแล้วเป็นวิธีการของตำรวจนะ

หลังจากนั้นเมื่อถามว่าทำได้ไหม
มันก้ำกึ่งก้ำกึ่ง

ตำรวจไม่ทำอย่างนี้แล้วจะไปเอาข้อมูล
ก็ต้องบอกว่าจากการเป็นพยานนะพอให้ข้อมูลข้อมูลมาก
มีส่วนร่วมกระทำความผิดด้วย ก็ส่งฟ้องเป็นจำเลย
เมื่อไปสู่กระบวนการของสารจำเลยอาจจะไปอ้างกับสารได้
ว่าตอนสอบเนี่ยก็สอบฉันเป็นพยานนะ
เสร็จแล้วก็จู่ก็เอามาปรักปรำฉันเป็นการสอบโดยไม่ชอบ
แต่ผมเชื่อว่ากรณีแบบนี้นะยากยากยากเพราะอะไรครับ
พอพูดออกมาแล้วเนี่ยอะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังต่อไปว่า
มันเป็นฉากฉากยังไง ปืนมาจากไหนพบปืนยังไงนะ อืม
แล้วผมจะโยงให้เห็นว่าไอ้พฤติการแบบนี้มันก็ลำบากนะ
เพราะเมื่อวานผมบอกไปแล้วบอกว่าจะไม่จับกิ๊กเนี่ย

พอมาวันนี้ออกหมายเลยเหมือนกับดูรายการเรา

พักกันครู่เดียวค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการไม่หวน ชูวิทย์ตีแสก

พลตำรวจตีสนทิชัย ผู้การจังหวัดชุมพรนะที่เกิดเหตุเนี่ยนะ

ท่านบอกไว้ว่าอธิบายกันเป็นพยานถูกสังคมถูกสื่อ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

สอบเป็นพยานเห็นไหมไม่ได้กันเป็นพยาน
เพื่อสรุปรวบรวมแสดงแสดงหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
จนกระทั่งสามารถระบุได้ที่ใส่ถุงมือเดินเข้าไปยิงในเก่ง
ไม่ได้บอกว่ากันเป็นพยานสอบพยานกับกันเป็นพยานแตกต่างกัน
ที่ความต่างกันวันนี้เป็นพยานหากมีหลักฐานเพิ่มเติมก็จะออกหมายจับ

อย่างที่เรียนให้ท่านผู้ชมทราบก็คือ
การกันเป็นพยานเนี่ยเป็นแท็กติกซึ่งตำรวจต้องบอกก่อนนะฮะ
ว่าจะกันเป็นพยานเพื่อให้พยานบอก
เพราะว่าพยานมันน้อยที่เห็นเหตุการณ์
กิ๊กนี่คือไปกับไอ้เก่ง
อันนี้ก็ตำรวจก็บอกว่าจะกันเป็นพยาน
แต่ต่อมาเนี่ยเมื่อพยานกิ๊กพูดว่ายังไง
ก็เห็นว่ามีส่วนร่วมในการกระทำความผิด
ก็แจ้งให้เป็นตกเป็นจำเลย
เปลี่ยนสถานะจากพยานเป็นจำเลย
ถามว่าการสอบเป็นพยานแล้วเปลี่ยนเป็นจำเลยทำได้ไหม
ได้ครับเมื่อเห็นว่าตำรวจเห็นว่ามีส่วนร่วมใน

ทีนี้พฤติการในการจะทำความผิดที่เห็นเนี่ยเป็นยังไงครับ
เป็นอย่างนี้ครับโดยการสอบปากคำ
กิ๊กรับสารภาพว่าก่อนหน้านี้ในเก่งมาบอกว่าอยากได้ปืน

ใช่ อ่านี่ไอ้เก่งบอกว่าต้องการปืนไว้ป้องกันตัว
จึงพานายเก่งไปซื้ออาวุธปืนโดยออกเงินให้ในราคา เจ็ดพัน บาท
ข่าวมันมีทั้งไอ้เก่งออกเงินเอง ค่ะ นะซึ่งหลัง
ไอ้เก่งอยากได้ไอ้เก่งก็เจ็ดพัน
ให้บอกว่าช่วยพาไปหาปืนหน่อย
ตอนนั้นกิ๊กก็บอกว่าไม่ได้คิดอะไร
คิดว่าป้องกันตัวเฉยอยากจะพกติดเอาไว้

การเคลียร์ปัญหารักสามเศร้า และเรื่องวันแต่งงานที่ใกล้มาถึง อืม
โดยให้ส่งในเก่งด้านหน้าห้องพักและขับรถไปจอดที่บริเวณสะพานแถวนั้น
จากนั้นประมาณชั่วโมงกว่านายเก่งก็เดินมาขึ้นรถพร้อมให้พาไปที่คลองท่าตะเภา
เพื่อนำอาวุธปืนไปทิ้ง กระทั่งถูกเจ้าหน้าที่ตามจับกลุ่มตัว เจ้าหน้าที่งมหาอาวุธปืน
เจอปืนที่ก่อเหตุสังหารเอาล่ะครับทีนี้เรามาลองดูสิครับ
สั้นเลยนะว่ากิ๊กทำอะไรบ้าง

พาไปซื้อปืนเกี่ยวข้องไหมเนี่ย
ปืนใช้ไปอาวุธสังหาร
นะอาวุธสังหารนะฮะอาวุธสังหารนอกจากพาไปซื้อปืนแล้ว
ขับรถไปส่ง ขับรถไปนะไอ้ขับรถไปเนี่ยมันมีหลายตอนนะ
อืม ครั้งแรกไป ส่ง อ่าขับรถไปครั้งไปส่งถูก ไหมไปส่งนะ
แล้วไปรับไหม ไปรับด้วยนะฮะอ่า ไปรับด้วยรอรับ
เสร็จแล้ว อาวุธ เนี่ย เออนะพาเอาเอาอาวุธ พาไปทำลาย หลักฐานอีก
ไปทิ้งไหม ทิ้งไหม อาวุธไปทิ้ง ก็หมายความว่า ทิ้ง
ในระหว่างที่ไปส่งตอนที่ว่าตอนหลังบอกว่าไปไปส่งตอน
ดึกแล้วก็ไปรับมาอีกชั่วโมงกว่า
เก่งก็มาขึ้นรถนะฮะและก็ระหว่างที่นั่งรถไปเนี่ย
ก็เอาอาวุธทิ้งระหว่างทาง นะ อ่า ถัดมา ถัดมาอ่า ค่ะ
กิ๊กเนี่ยเขาบอกตกใจ เพราะว่าตอนที่ขึ้นรถเนี่ย อืม
ไอ้เก่งบอกฆ่าหมอปอไปแล้ว แต่ว่าถามว่าตอนตอนไปส่งเนี่ย
รู้ไหมว่าจะไปฆ่าบอกไม่รู้ ไม่รู้เรื่องแล้วไม่รู้เลย
เพราะว่าตอนไปส่งเนี่ยบอกว่าจะไปเคลียร์ปัญหา
บอกจะขึ้นไปคุยไปเคลียร์ปัญหาความรัก แต่ตอนกลับมาบอกว่า ยิงไปแล้ว
ฆ่าหมอปอแล้ว กิ๊กตกใจนะแต่เหมือนตกกระไดพลอยโจร
ไม่รู้จะทำยังไงนะอันนี้ตามที่ให้การนะครับอ่า
ไม่รู้จะทำยังไงก็ขับรถไปลนลานขับรถไปกลัวก็กลัวนะฮะ
แต่ระหว่างทางก็ไอ้เก่งนี่ก็อาวุธทิ้งทิ้งทิ้งนะ
หมวกทิ้งปืนทิ้งอะไรต่อไปทิ้งไปเรื่อยนะครับ
และก็กลับไป กลับไปบ้าน นะฮะกลับบ้าน นะฮะ
หลังจากนั้นนะฮะก็เงียบจนกระทั่งตำรวจมาจับ ค่ะ
ทั้งตำรวจมาจับตำรวจตำรวจไม่ใช่มาจับตำรวจมาตามตัว
ตามตัวไปสอบปากคำ มาตาม แค่นี้พอไหม
ก็อยู่ตั้งแต่ต้นจนจบเลยอะ นะฮะ และที่ที่ที่ครอบครัว อ่า
น้องปอเนี่ยบอกว่าต้องเดิมเนินคดีข้อหากิ๊กด้วยอืม
ซึ่งเมื่อวานนี้เราก็ตีว่ามันน่าจะมีส่วนร่วม
ร่วมเป็นตัวการร่วมกันซึ่งตัวการร่วมกันเนี่ย
ก็มีโทษเท่ากันล่ะครับเพราะว่าร่วมกันก็คือร่วมกันฆ่า
ก็เท่ากับทำเหมือนกัน อืม พาไปซื้อปืน นะอ่า
ก็อาจจะออกมาว่าก็ซื้อไปก็เขาต้องการซื้อปืนไป
ป้องกันตัวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าซื้อไปทำไมนะ
เขาบอกว่าจะป้องกันตัวมีศัตรูเยอะนะฮะ
เมื่อได้อาวุธมานะฮะก็ขับรถไปส่งนะฮะ
ไปส่งก็ไม่รู้อีก ก็เขาบอกจะไปคุยเคลียร์ปัญหา
เคลียร์ปัญหาตอนกลับมารับเนี่ยก็รู้แล้วล่ะ
แต่ทำอะไรไม่ได้แล้ว แต่ทำอะไรไม่ได้แล้วนะ
เพราะถ้าไปเคลียร์ปัญหานี่พกปืนไปทำไม นั่นน่ะสิ
เอาละอาจจะบอกว่าไม่รู้ ก็ไม่รู้เขาพกไปด้วย
ไม่รู้เขาพกไปคือคือเวลาที่ไปสู้เนี่ย
โทษมันเนี่ยนะ ผมเชื่อว่า ไอ้เก่งเนี่ย
ไอ้เก่งนี่ ประหารอยู่แล้วล่ะครับ อืม
เหตุที่ผมพูดอย่างนั้นเพราะว่าพฤติการ
นะฮะฆ่าได้แม้กระทั่งผู้หญิงตัวที่จะ
คนที่จะแต่งงานด้วยอีกห้าวันจากงานแต่งงาน
กลายเป็นงานวิวานี่กลายเป็นงานศพ
และการฆ่าเนี่ยเป็นการฆ่าโดยไตรตรอง
นะและยังมีทรัพย์อีกเพราะไอ้ทรัพย์ตัวเนี้ย
ต่างคนต่างไม่รู้แล้วก็เดี๋ยวเขาจะสอบสวนดูอีกที
สร้อยสิบบาท ไอ้เงินอีกที่ว่ามาสี่แสน สินสอดหายไปไหน เออ
เงินที่ไป พ่อแม่ของฝ่ายหญิงเขาบอกว่า
ไปอีกห้าถึงเจ็ดแสนตอนนี้สมุดบัญชีไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ซึ่งเดี๋ยวนี้คงจะรู้นะฮะและไอ้เก่งก็ยังโบ้ยอีกบอกว่า
กู้เงินมาหกแสนจากการไฟฟ้าสี่แสนจากออมสิน
เงินตัวนี้บอกว่าน้องปอเอาไปนะเพราะเก็บไว้ก่อน
ทีนี้อย่างไรก็ดีครับ
ตัวนี้ที่ผมบอกไว้ว่าเก่งมันต้องโดนประหาร
โยนติ้วเลย ประหารชีวิต
ส่วนกิ๊กกิ๊กข้อต่อสู้

ขับรถไปก็บอกไม่รู้ไปส่ง
เมื่อกี้อธิบายว่าไม่รู้ตอนรับรู้เหมือนกัน
แต่ ตกกระไดพลอยโจร ที่เอาอาวุธไปทิ้งอะรู้ไหมตกกระดายพลอยโจรไปแล้ว
รู้เพราะว่าระหว่างทางก็โยนทิ้งโยนทิ้ง

ส่วนไอ้เก่งนี่ไม่ธรรมดาก็บอกว่ายังโทรศัพท์มา

น้องปอโทรมาทิ้งข้อความ

โดนเหมือนคือข้อหาไอ้เก่งโดนอะไรกิ๊กก็โดนอย่างนั้น

ทีนี้ข้อต่อสู้ของเขาอย่างที่บอกนี่แหละครับ
ถามว่าสถานการณ์อย่างนี้ดีไหม

ถามว่าสิ่งที่รู้ต่างเหล่านี้เนี่ย

กันเป็นสอบว่าเป็นพยาน
คือถ้าสอบเป็นพยานแล้วเปลี่ยนมาเป็นจำเลยทำได้

มีเวลาที่จะอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังอยู่ไม่มาก
ถ้าอยากจะฟังติดตามเรื่องนี้
ก็ต้องรอกันอีกเบรกหน้าครับ
นี่ไงครับคือหลักการที่กันไว้เป็นพยาน

เป็นพยานกันไว้เป็นพยานกระสอบเป็นพยาน
มันต่างกันทางตำรวจทางผู้การเขาก็บอกแล้ว

ว่าจะกันไว้เป็นพยานสื่อก็ไปเขียนเอง
คือได้ยินคำว่าพยานส่วนใหญ่เราก็คุ้นหูกับคำว่า

ตำรวจสามารถทำได้ครับเพราะการกันเป็นพยาน
คือมีส่วนร่วมในการกระทำความผิด
แต่ตำรวจยังต้องการข้อมูลจากบุคคลนี้อยู่
เช่นคดีที่มีพยานฝ่ายโจทย์น้อย
เห็นไหมน้อยไหมน้อยมาก
ตำรวจสามารถแยกฟ้องทีหลังได้
ซึ่งตำรวจมักจะใช้ทำวิธีนี้
การกันตัวผู้ต้องหาเป็นพยาน

การสอบสวนพยานบุคคลพยานฝ่ายผู้ต้องหา
คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับกฎหมาย
ซึ่งผมคงถ้าเวลาชี้แจงเนี่ยคุณมิ้นก็คงใช้เวลานาน
ผมเองก็ไม่ใช่นักกฎหมายนะครับ
แต่ผมพูดให้ฟังแบบชาวบ้าน

กิ๊กไปกับไอ้เก่งอยู่สองคน
ตำรวจเขาก็ต้องพูดกันเป็นพยานเพื่อให้เป็นประโยชน์
เพื่อให้พยานคายออกมา
คายข้อมูล ใช่ถ้าบอกเฮ้ยเป็นจำเลย
ใครจะพูดล่ะ ไม่พูดแล้วเออเห็นไหม
ถูกไหมครับถูกไหมคุณมิ้นนี่ชักเก่งนะเนี่ย
เออเพราะว่าพอกันเป็นพยานก็คายไง
พอคายออกมาก็ตกเป็นจำเลย

ทีนี้ถามว่าการต่อสู้ก็ต้องต่อสู้ไปอย่างนี้แหละครับว่า
ไอ้กิ๊กนี่มันจะต่อสู้ได้ไหมเพราะพาไปซื้อปืนด้วย
ท่านผู้ชมเอาฟังเอาละกันนะครับ
เพราะว่าซื้อปืนด้วยก็อ้างนะขับรถก็อ้าง
เอาอาวุธไปทิศก็บอกไม่รู้นะฮะ
เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องลำบากเหมือนกันที่คนตกเป็นเอ่อเป็น
เป็นการร่วมกัน ฆ่าผู้อื่นนะครับ
เพราะรักสามเศร้าจริงมีวิธีออกอีกเยอะนะฮะ

มีอะไรเป็นเบื้องหลังมากกว่านั้น

ก็ไปบอกได้ว่าไม่ไม่รักกันแล้วนะ มี คนใหม่หรือไม่ก็ หนีไป เลยไ ปอยู่กับคนใหม่เลยไม่อยากแต่งงานแล้ว คืองานงานก็ยังไม่ได้เริ่ม
เพราะว่ายังไม่ได้มีลูกยังไม่ได้มีอะไรร่วมกัน
ต้องมีอะไรลึกซึ้งกว่านั้น
รอติดตามกันนะสำหรับประเด็นนี้น่าจะมีข้อมูลอะไรเพิ่มออกมาอีกล่ะ ครับ
ทีนี้เราก็จะเข้าไปอีกเรื่องหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องนี้ก็มีการร้องเรียนมานะฮะก็คือนักโทษ
นักโทษในเรือนจำถูกตีโดยปกติเนี่ยผมก็เป็นอดีตนักโทษนะฮะ
ซึ่งเท่าที่ผมเห็นมาเราก็ต้องเข้าใจก่อนนะ
วิถีชีวิตการอยู่ในเรือนจำเนี่ยคุณมิ้นครับเขาอยู่กันเป็นบ้านบ้าน
คำว่าบ้านนี่ไม่ใช่เป็นบ้านนะฮะเป็นการยกตัวอย่างของคำว่าบ้าน
ยกตัวอย่างเช่น บ้านยานาวา บ้านลาดพร้าว บ้านเจริญกรุง บ้านบางซื่อ

แบ่งเป็นบ้านเพื่อความปลอดภัยของตัวนักโทษ

ถ้าตัวเองไม่มีบ้านสังกัด
ก็จะเป็นพวกเป็นประเภทสัมภเวษีเล่ร่อน
เวลาจะนั่งก็ต้องไปนั่งอยู่กับพื้นตรงนู้น

เมื่อไม่มีสังกัดเนี่ยก็ไม่มีใครดูแลความปลอดภัย
ไม่สามารถที่จะไปบอกกับใครได้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นใคร
เป็นไอ้เป๋อไอ้ป่องก็อาจจะถูกรังแก่ได้
ดังนั้นเนี่ยเมื่อเข้าไปเป็นนักโทษข้างในเนี่ย
ก็ต้องทำงานด้วยคุณมิ้นต้องไปเย็บรองเท้า

การที่ไปสังกัดบ้านเนี่ยก็จะได้รับการคุ้มครอง

อ๋อแบ่งกันเองข้างในก็คือแบ่งกลุ่มกันเองข้างใน

แบ่งออก มาเนี่ย ก็นักโทษคนนี้ เหมือนบ้านรับ น้อง
เมื่อออกมาเยี่ยมก็ปรากฏว่าไปเยี่ยมแม่
เมียกับแม่มาเยี่ยมก็เห็นว่าถูกตี
มีบาดแผลอยู่ข้างหลังนะฮะช้ำนะฮะ
ก็บอกทีนี้เราก็ต้องเข้าใจว่า
วิถีของการอยู่ในเรือนจำเนี่ย
มันเป็นเรื่องของคนที่กระทำความผิด

สังคมก็จะมองส่วนหนึ่งแล้ว
ว่าอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับบุคคลต่างเหล่านี้

ก็ยังมีสิทธิของผู้ต้องขัง
ซึ่งแม้ว่ากระทำความผิดก็ไปตีเขาได้ไหม

ทีนี้กรมราชธรรมเขามีระเบียบอยู่
ระเบียบอยู่ สามถึงสี่ ข้อในการลงโทษ
ซึ่งแน่นอนครับสามสี่ข้อนั้นไม่มีวิธีการตี

ประการแรกก็คือการตัดชั้นซึ่งมีผลอย่างสูง
การตัดชั้นจากชั้นดีดีมาก
ท่านผู้ชมครับชั้นนี่จะมีผลต่อการลดโทษ

ดังนั้นทุกคนก็พยายามทำตัวดี
ไม่ไปทะเลาะวิวาสชกต่อยกัน
ทีนี้การอยู่ในเรือนจำแน่นอนครับว่า
เมื่ออยู่กันอย่างทรัพยากรจำกัด
ถามว่ามีการกู้เงินไหมมีครับ
การกู้ก็คือการกู้กันธรรมดายืมเงินกัน
ไม่ได้เป็นเงินแต่ว่าใช้เป็นสิ่งของไม่ว่านม

มีการยืมกันยืมกันโดยการตั้งอัตรากันเช่น
คุณเอาบุหรี่ไปสามซองอาทิตย์หนึ่งคุณต้องมีดอกเบี้ยหนึ่งซอง
อย่างนี้นะครับแล้วเวลามาคืนก็ต้องคืนสี่
เพราะบุหรี่เนี่ยมันเป็นอัตราการแลกเปลี่ยนในการใช้
ในการซื้อความสบายเช่น
นวดเขาจะซักผ้าจะใช้คน

ต่อมาบุหรี่ถูกจำกัดเพราะกรมราชธรรมเห็นว่า
หรี่ไม่มีประโยชน์กับสุขภาพ

นมสามกล่องสี่กล่องกู้ไปห้ากล่องคืนมากล่องนึง
เมื่ออยู่กันแบบนี้ก็จะมีการผิดใจกัน มีการทวงหนี้กัน มันก็ต้อง
มีการทวงหนี้กันมีการทะเลาะวิวาดกัน
สังกัดบ้านบ้านนี้กับบ้านนี้
ก็อาจจะทะเลาะกันก็อาจจะมีการต่อยชกต่อยทะเลาะวิวาดกัน
คือผมพยายามพูดให้เห็นมุมทั้งสองมุม
ส่วนผู้คุมแน่นอนครับเมื่อเขาอยู่กับ
คนที่มีพฤติกรรมที่มีการทะเลาะวิวาดกัน

หยุดยั้งก็จะไปพูดดีได้ไหม
คุณมิ้นหยุดนะพอนะอย่าต่อยกันนะ

กับมีอีกอย่างหนึ่งก็คือไม้กอง

ไม้กองจะเป็นไม้ยาวสักประมาณหนึ่งเมตร

ยางลนยางให้ยางกลายเป็นยางชิ้นเดียวกัน
เวลาตีแล้วมันจะเด้งบึ้งตีแล้วเด้งบึ้ง
เวลาลงโทษนักโทษเนี่ยก็จะให้นอนคว่ำนะฮะ

แล้วก็จะเอาไม้เนี่ยตีโดยสุดแรงอย่างนี้แหละครับ
ปึ้ง ที่หลัง ที่ไหนคะ อุ้ย

การตีแบบนี้ประการแรกเนี่ยก็อาจจะไม่มีบาดแผล

อาจจะมีรอยช้ำซึ่งส่วนมากจะเป็นการช้ำในเป็นการช้ำใน
ทีนี้การแยกกันหรือการลงโทษต่าง
เป็นวิธีที่ใช้ในการปกครองของกรมราชธรรม
ซึ่งแน่นอนครับท่านผู้ชมก็อาจจะไม่อยากจะรู้
เพราะโอ้โหในนั้นก็มีแต่คนที่ ผิดคนร้ายคนยอมคนที่ทำไม่ถูกต้องผิดกฎหมายไปอยู่แต่ในแง่มุมหนึ่งก็ต้องมองถึงว่า

มนุษย์นะฮะและบางคนเข้าไปนั่นก็อาจจะเป็นความผิดแค่ครั้งแรก
แต่การอยู่ข้างในก็ต้องเข้าใจครับว่ามีการทะเลาะวิวาสมีการชกต่อยกันมีเรื่องของเรื่องของการกู้ขาใหญ่ผิดใจ
คุณมิ้นเดินไปเนี่ยชนกันนี่ก็จะฆ่ากันได้ก็มีนะ

แค่ล้างจานน้ำกระเด็นโดนกันนี่ก็จะฆ่ากันก็มีนะครับ
เพราะในนั้นเนี่ยมันศูนย์รวมนะฮะ ศูนย์รวมดาวทั้งหลายนะฮะไปอยู่ในนั้นอื ม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องมองให้ครอบคลุมหลายฝ่าย
ทางคนร้องเรียนก็ถือว่าคนที่เป็นนักโทษเนี่ยถูกตีอย่างนั้นไม่ได้
ก็ต้องร้องเรียนในการละเมิดสิทธิของนักโทษ
ซึ่งอย่างที่ผมบอกกรมราชธรรมก็จะมีเรื่องของการขังซอย
การลดชั้นการงดเยี่ยมญาติ
ซึ่งเป็นลักษณะที่กรมราชธรรมใช้ในการลงโทษ
หรือการตีตรวนซึ่งเรียกว่าตรวนวินัย
ส่วนวินัยก็หมายความว่าทำผิดวินัย
ก็จะถูกตีตวนเส้นใหญ่เดินไปไหนมันก็ลำบาก
แก๊ง วันนี้อธิบดีกรมราชธรรม
ท่านพันธบรวจเอกดรนรัฐ
เสวตนันมาชี้แจงแล้ว

ว่าการกระทำแบบนั้นก็คงจะต้องมีการ
ชี้แจงให้กับสังคมทราบ

ว่าการลงโทษคงไม่มีการตีกัน
ซึ่งจริงก็ต้องยอมรับว่าบางครั้งมาอยู่ด้วยกัน
คนจำนวนมากมาอยู่ด้วยกันและเป็นคนประเภทที่
ค่อนข้างรุนแรง อ่า แต่ละคนก็ไม่เบานะ อ่า
เป็นดาวโจรทั้งหลายเมื่อมาอยู่ร่วมกันก็ยากในการที่จะปกครองดูแล
กฎระเบียบต่างนี่ก็ทำไปอย่างนั้นเอง
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มองให้ครบด้านไม่ไปเข้าข้างใคร
ทางนี้เขาก็บอกว่าเขาจะสอบสวนถ้าเกิดเป็นจริง
ก็จะมีการลงโทษอะไรต่างก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมฟังครับ
อย่างที่คุณชุวิตบอกนะคะมองสองมุมค่ะ
แยกเรื่องอารมณ์กับกฎระเบียบแล้วก็เรื่องของข้อเท็จจริง
ดูทุกอย่างให้ครบทุกด้านเพื่อที่เราจะได้เสพข่าวอย่างมีสติด้วย

พบกันใหม่วันจันทร์นะคะ สวัสดีค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า